ถึงตอนนั้นก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าไม่ได้เป็นอยู่ในกลุ่ม ที่กำลังจะไปกัน
ยังต้องอยู่ก่อนเพราะว่า มีภารกิจที่ต้องทำค้าง

ว่ากันต่อไป คือท่านยังจะไม่ได้อยู่ในล็อตแรกที่ที่ที่ต้องลาออกภายในวันที่ อ่า
ตอนนี้ไม่ทราบมีกี่ล็อต นะฮะไม่ไม่ทราบเลย ทราบแต่เพียงว่า เรามีหน้าที่ต้องทำต่อ
มีเรื่องค้างเรื่องทำให้
ว่าบุคคลที่จะลาออกต้องปฏิบัติตัวหรือว่าดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรได้บ้าง โอ้

ครับ ไม่ได้ รับแจ้ง เห็นข่าว ก่อนหน้าเห็นข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีรัฐมนตรีหลายคนก็ยื่นหนังสือลาออกไปบ้างแล้วอะค่ะ จริงๆผม

เพื่อ งานเรียบร้อยก็ ก็ต้องดูอีกนะครับว่าเรียบร้อยถึงระดับไหน
เพราะฉะนั้นเรื่องสวก็เป็นเรื่องที่ เป็นอีกขยักหนึ่งว่าไปแล้วนะฮะ ก็
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะเพียงแต่มีหน้าที่ต้องทำ
สิ่งที่ต้องตัดสินใจคืองานข้างหน้าเนี่ยนะที่จะต้องทำให้ให้รู้เรื่องว่าเราภารกิจที่ ที่อยู่ข้างหน้าเราเราจะทำอย่างไรนะ

ถ้าหากว่า แล้วแต่ ถึงตอนนั้นเราก็จะว่ากันในภายหลัง

เอากันเฉพาะช่วงเวลาที่จะต้องเผชิญข้างหน้า
ในงานส่วนที่ค้างอยู่นี้ต้องต้องต้องสะสางให้เสร็จภายในระยะเวลา ก็อย่างน้อย
ซึ่งจะมีในเดือนปลายเดือนมิถุนาอย่างน้อย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ แล้วเรายังมีอีกอื่นอีก
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะฮะที่ค้าง
ด้านต่างประเทศนี่มันมันเชื่อมโยงกันมันพันกัน
มันไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่จบกันได้ในตัว

แต่ว่ามี มีดำริว่า
อย่างน้อยควรจะดูเรื่องของ ของ
ช่วง summit แต่อย่างไรก็ตาม

นะ ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยได้คุยกันไหมคะว่าจะไปทำหน้าที่สวด้วยหรือเปล่า อ๋ออันนี้ต้องถามท่าน
ไม่ได้คุยเลยไม่มีโอกาสคุยกันด้วยเพราะระหว่างที่ผ่านมานี้
เอาแต่มันไม่ได้สองคนเนี่ยฮะมันคนเดียวตอนนี้ นะฮะ
แต่เป็นเรื่องดีครับไม่มีปัญหาอะไรเราทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับ

ไม่เป็นครับ ครับ ไปครับ ข่าวที่ยื่นมาก็ไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะว่า มีชื่ออาจารย์ ที่ว่าจะลาออก อะไรนะ ข่าวบ้างแต่ยังไม่ตัดสินใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออนุญาตเนาะ ท่านก็ให้เกียรติท่านก็ให้เกียรติขอบคุณครับ